มีบ้านหลังหนึ่งถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังแต่เจ้าของบ้านบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของอดีตลูกเขย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยขู่อาฆาตเอาไว้นะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนสักประมาณห้าทุ่มครึ่งที่จังหวัดชลบุรีครับ
ก็เป็นเหตุเพลิงไหม้นี่รถดับเพลิงก็ต้องมาระดมกันไปดับเพลิงไม่ให้มันลุกลามไปบ้านอื่นคุณผู้ชมครับนะฮะ
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
แต่ก็มีทางด้านของหมาหนึ่งตัวแมวสองตัวมันถูกควันไฟมันก็สำลักมันก็บาดเจ็บกันไป
แต่ว่าสามารถช่วยออกมาจากตัวบ้านได้นะครับ
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์คุณเดชาอายุสามสิบแปดปีเดี๋ยวจะเห็นคนใส่เสื้อสีขาวหน่อยนะ
บอกว่าผมมาขี่รถมาอ้าวแต่ผมเห็นนะมีอดีตลูกเขยของเจ้าของบ้านเนี่ย
ผมเห็นคาตาเลยกำลังจุดไฟเผาบ้านเขาอยู่
ก็เลยรีบไปเรียกเจ้าของบ้านมาแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
อันนี้คนเห็นเหตุการณ์นะนะฮะทางด้านของเจ้าของบ้านเองนายบุญช่วยอายุหกสิบแปดปีก็บอกว่า
ก็เนี่ยมีคนไปเรียกผมว่าเฮ้ยพี่ไปดูบ้านในบ้านพี่ไฟไหม้แล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วคนที่เขาบอกเขาก็บอกให้เห็นอดีตลูกเขยเนี่ยเป็นคนมามาจุดไฟเผาบ้านนะฮะ
ก็เคยเป็นแฟนลูกสาวนะแต่ว่าเลิกกันไปแล้วเคยขู่อาฆาต
หมายถึงว่าขู่ฆ่าเอาไว้ก็นั่นแหละฮะก็น่าจะเป็นฝีมือของอดีตลูกเขยมาเผาบ้านนี่แหละ

คนจุดไปไหนละ โดนตำรวจจับไปแล้ว โดน
จับไปแล้วนะคนจุดคนจุดนี้เป็นใครอะ อดีตลูกเขย อดีตลูก

ว่าอดีตลูกเขยนะฮะก่อเหตุและถูกจับไปแล้วทีมข่าวก็เลยเดิน
ทางไปที่สถานีตำรวจภูธรดอนหัวล่อก็ไปเจออดีตลูกเขยที่ว่าเนี่ยอายุสามสิบสี่ปีตำรวจคุมตัวมาโรงพักเขาบอก
ผมบริสุทธิ์นะผมไม่ได้ทำถึงแม้ผมจะเลิกกับแฟน
แล้วก็เป็นลูกของเจ้าของบ้านไปแล้วแต่ผมยังติดต่อพูดคุยกับเขา
วันเกิดเหตุผมแค่แวะไปหาเฉยแต่ไม่กล้าเข้าบ้านเพราะกลัวเดี๋ยวจะหาว่าบุกรุก
ได้แต่ยืนมองอยู่หน้าบ้านแล้วสักพักหนึ่งมันมีไฟไหม้ขึ้นมา
ด้วยความเป็นห่วงผมนี่แหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งสายด่วนเก้าหนึ่ง
แต่ไม่มีใครรับสายจนมันไฟไหม้บ้านแบบนั้นสุดท้ายตำรวจมาจับผมมาที่โรงพัก
ยืนยันว่าไม่ได้ทำเอาฟังเสียงเขาหน่อยครับ ไม่ทำครับ ครับ ยืนยันนะครับผม ครับ ไม่ได้ทำเนาะ เรายืนยันเนาะ บริสุทธิ์ แล้วพี่ไปนั่งหลบอะไรอยู่แถวๆนั้นพี่
เคยขู่นั่นมันก็แค่คดีเคยขู่มันคนละเรื่อง
วัดกันที่พยานหลักฐาน ย้อนนิดนึงนะเมื่อสักครู่คนเห็นเหตุการณ์เป็นชาวบ้านชื่อว่านายเดชา
ผมว่าตำรวจต้องไปเอาตัวคุณเดชามาสอบปากคำ
เพราะเขาเห็นว่าคนนี้เป็นคนจุดนะแต่สุดท้ายตำรวจไม่มีหลักฐาน
ก็ต้องปล่อยอดีตลูกเขยกลับไปอันนี้คนนี้เป็นคนบอกว่าเห็น
อดีตลูกเขยบ้านนี้เป็นคนจุดไฟเผาบ้าน นะฮะแต่ตำรวจบอกว่ายังไม่มีหลักฐาน
ก็เลยปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันไปตามนั้นละกัน
ทีมข่าวก็เลยย้อนกลับไปดูที่บ้านนะฮะที่ไฟไหม้ก็เสียหายหมดแล้วครับ
ทั้งหลังเลยนะฮะเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไหม้กันไป
แล้วไปคุยกับชาวบ้านตอนนี้แมวสองตัวเนี่ยปลอดภัยและอาการดีขึ้น
ก็ไปฝากที่เจ้าของบ้านเช่าเลี้ยงไปก่อนนะส่วนใครที่มาพงมาเผาอะ
คือเพื่อนบ้านเองก็บอกว่าก็ไม่ได้เห็นเหมือนกัน
แต่มีแต่คนพูดต่อกันว่าอดีตลูกเขยเป็นคนทำนะฮะ
แถวหน้าตลาดทองหลางซึ่งเป็นร้านของนายบุญช่วย

ก็มีร่องรอยการถูกไม้ตีเข้าของพังเสียหายอีก
ชาวบ้านได้ยินเสียงบอกว่ามีคนร้ายมาทุบมาทำลายร้านเขาตอนตีสอง

ก็เลยยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำและเป็นฝีมือของคนคนเดียวกันหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจทำให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็เดี๋ยวเชิญคนเห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ทั้งสองเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะถ้าพบว่าอดีตลูกเขยเป็นคนทำทั้งสองเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับทั้งเรื่องของวางเพลิง
แล้วก็เรื่องของการทำลายทรัพย์สินต่อไป
แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลชี้ชัดว่าเป็นฝีมือของใคร
ก็เสียหายทั้งบ้านทั้งร้านเลยนะคะ